นี้ค่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องของนางเอกสาวแต้วณฐพรกันหน่อย
ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวลืมมาเยอะซะเหลือเกินนะคะ
ว่าตอนนี้เลิกรากันไปกับแฟนหนุ่มพี่ต้นอาจที่คบกันมาเป็นสิบปีแล้วจริงหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าในรูปในโซเชียลไม่ลงรูปคู่เลย
พอปุ๊บจ้ะนางก็ไปญี่ปุ่นเปาโชคไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนใช่ไหมคะ
รูปคู่เขาก็มีข่าวมาอีกว่าอ๋อลงรูปสยบข่าวลือแล้วสิ
นี่นะคะก็โอ้โหแต้วบอกว่าเอายังไงดีลงก็ว่า

เขาบอกว่าที่ลงเนี่ยอยากจะให้เก็บไว้เป็นความทรงจำดีไม่ได้จะกลบ
แสอะไรนะจ๊ะ สวยจังเลย ก็ไม่ได้สยบข่าวอะไรเราก็แบบ day by day อะค่ะว่าวันนี้เรารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบจะต้องทำอะไรเพื่ออะไร
จริงมีรูปที่หวานกว่าที่โพสต์ไปแล้วมี

ไปลงรูปติดน้องโฟ

ว่าเราเคยไปเที่ยวแบบนี้มีเขาอะไร
เราคิดว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเราเนอะ

กุมภาพันธ์ปีนี้เธอครบ สามสิบเอ็ด ปีแล้ว
แต่จะมีอะไรหรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นกันเย็น